ใหญ่นะที่จะข่มเหงรถเล็กนะครับแต่นี่เป็นรถเล็กปาดหน้ารถพ่วง
ปาดหน้าเสร็จปั๊บรถพ่วงเขาก็คงเปิดไฟสูงกระพริบให้
ไม่พอใจคนที่นั่งมากับรถเก่งคนนั่งนะไม่ใช่คนขับนะ
เอาปืนลงมาทั้งตบทั้งขู่คนขับรถพ่วงต้องต้องไปแจ้งตำรวจนะฮะ
คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟัง
รถเก๋งปาดไปแล้วใช่ไหม ปาดไปแล้วเสร็จปั๊บอ้าวติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ้าวเข้าซ้ายดู ท่าจะมี เรื่อง ค่ะ โอ้ ค่ะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถรถบรรทุกมาแล้ว
นี่แหละฮะที่ผมบอกคนนั่งลงมาแล้ว ปาดกันเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
คือมีการขึ้นมาเขย่าประตูรถด้วยนะแล้วก็ล็อกเอาไว้
แล้วก็เดินมาทางฝั่งขวาตบหน้าคนขับเฉียดไปทีนึง
แม้คนขับรถพ่วงจะพยายามอธิบายแต่คู่กรณีไม่ฟังด่าเสร็จก็ขึ้นรถขับหนีไปฮะ
คลิปนี้สามทุ่มครึ่งของยี่สิบมีนาคมครับคนขับรถบรรทุกพ่วงโพสต์ในเพจ
ข่าวเมืองกาญนะฮะระบุว่า ไฟเขียวแต่เลนซ้ายติดรถจอดนานรถบรรทุกพ่วง
จึงให้สัญญาณไฟเพื่อออกขวาแล้วก็เข้าซ้ายปกติแต่พอดีซ้ายติดรถเทลเลอร์รถบรรทุกพ่วง
จึงให้สัญญาณไฟเพื่อเบี่ยงขวาเล็กน้อยแต่รถยนต์คู่กรณีคันนี้แตะคันเร่งขึ้นมา
ขับเบียดปาดหน้ารถบรรทุกพ่วงจึงเปิดไฟสูงหนึ่งครั้งทำให้รถยนต์คู่กรณีไม่พอใจเข้าจอดซ้ายนะฮะ
ซึ่งรถบรรทุกพ่วงก็จอดตามแล้วมีการลงมาหาเรื่องอย่างที่ผมเล่าไป
วันนี้ตำรวจสภ.ลูกแกอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับติดต่อไปที่นายเสกสรรสุริยะวงศ์อายุสามสิบสามปีเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง
และนางสาวพรทิพย์สุริยวงศ์หรือคุณก้อยอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นภรรยาเป็นคนโพสต์ด้วยให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายและแจ้งความดำเนินคดีกับรถยนต์คู่กรณีฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามถนนแสงชูโต ขับมาถึงสี่แยกไฟแดงลูกแกเนี่ยอำเภอท่ามะกาเนี่ยเกิดปัญหาพอขับรถ
สี่แยกไปได้เล็กน้อยรถยนต์คันนั้นก็ปาดหน้าแล้วก็จอดข้างทางนะครับคนนั่งในรถมาทำยังไงบ้าง
ปีนขึ้นมามาเขย่าประตูด้านซ้าย
ในมือก็ถือปืนนะครับเดินมาด่า
นะฮะตรงหน้ารถแบบนี้ใช้มือตบที่หน้าด้วยนะ

กลัวไหมผมก็กลัวครับเพราะว่าเขาถือปืน
แล้วลูกผมอยู่ทางซ้ายด้วยทั้งลูกทั้งเมีย

เมียผมก็พยายามบอกขอโทษเขาแต่เขาก็ไม่ยอม
ก็เขาอารมณ์ร้อนอะตอนนั้นผมว่ามันยับยั้งไม่อยู่จริงจริง
เราขับเส้นทางนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ

ทุกครั้งก็มีแบบอาจจะไม่พอใจ

ตำรวจเอกกาศพลปฐมังนะครับ
ผู้กำกับการสพลูกแก่
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
จะสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุและรถยนต์คู่กรณีนะครับ
ท่านเชื่อว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ครับ